เรื่องของรถน้ำมันหมดถ้ารถมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมด
ค่ะ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ใจดีหรือเพื่อนกัน
เอาเท้ายัน เท้า ยันไปเออ เออ ใช่
พาไปปั๊มน้ำมัน แล้วถ้ารถเก่งน้ำมันหมดอะ
ถ้ารถเก่งน้ำมันหมดแล้วพี่มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ย
เขาจะทำไงเขาจะช่วยยังไง จะยันได้เหรอ?
ดอมถามเมื่อกี้ว่ายันได้ไหม นี่ครับ เป็น เป็นสิ่งยืนยัน เออ ยัน ได้
อันนี้ นั่งยันอันนี้ นั่งยัน เออขี่ยัน เออ อันนี้นั่งยัน เออ ขี่อันนี้ขี่ยันเออ
คุณผู้ชม ดูพัสดุพี่เขาก่อน
พัสดุก็ล้นอยู่แล้วแต่ว่าน้ำใจงามจริงนะครับ
พี่สาตราวุฒิจุธาบุตรนะครับอายุสามสิบปี
เป็นพนักงานส่งพัสดุเล่าบอกว่า สิบเก้า พฤษภาคมบ่ายโมงพอดีเลยพี่
ผมออกจากคลังตรงท่าอิดนนทบุรีจะไปส่งของ
แล้วพอดีน้องคนที่ขับรถยนต์เป็นพนักงานส่งของเหมือนกัน
บอกพี่น้ำมันหมดผมอยู่หน้าไทยวัสดุราชพฤกษ์เนี่ยพี่นะครับ
ซึ่งเขาก็ช่วยซื้อน้ำมันมาเติมให้นะแต่มันไม่มีแกนลอนไง
จะไปซื้อน้ำมันให้แต่ไม่มีแกลลอนก็เลยอาสาเดี๋ยวพี่ยันให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ยันน้องเขานะยันรถให้ถามว่าแล้วตอนใช้เท้า
มันหนักไหมก็บอกว่าหนักแหละ นะแล้วแต่ว่าเคยทำบ่อยนะ นะครับก็เลยไม่ยากมีประสบการณ์ เออ อืม
ยันรถไปไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตรก็ไปเจอปั๊มน้ำมัน
สาตาวุฒิยังเล่าอีกบอกว่าปกติเรื่องยันรถเนี่ยเคยยันตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแล้ว
มันเป็นวิชาของเด็กแว้นพี่

อ่าใช่จากนั้นก็ยันรถยนต์ยันรถแท็กซี่ขอโทษขอโทษ

โอ้โห มีประสบการณ์มากกว่าสิบคัน

มันต้องรู้จักประคองน้ำหนักรถนะ

มันยันฝั่งเดียวไอ้น้ำแข็ง

มันไม่ได้เหมือนเข็นถ้าเข็นมันแบบเอออยู่ตรงกลางก็ได้
แล้วฝากถึงคนที่ที่จะทำบอกว่า

แต่เขาบอกไม่หนักนี่ใช่ไหม

เหมือนวิชาเด็กแว้น เอามาใช้เพิ่งมันได้ใช้วันนี้แหละ
ถ้าไม่เป็นจริงๆผมว่าไม่แนะนำให้ยัน
เราถีบแล้ว มันมันไม่ถนัดโอกาสที่ล้อมันจะสะบัด
แล้วก็ตัวเราเองอาจจะเจ็บเอง
โอ้โห ฟังเสียงแล้วรู้แล้วนี่มันเก๋าอะ
อยากไปเรียนวิชาไหม ดอม เอออยากอยากแหวนบ้างอะ มีประสบการณ์

นางสาวสุพรรณาคล่องใจคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน
บอกโอ้โหมีคนเข้าไปดูเกือบสองล้านวิว
เธอบอกว่าโพสต์คลิปนี้คืออยากจะให้คนไทยเห็นมุมดี
ของการมีน้ำใจบนท้องถนนโอ้โหมันต่อข่าวเมื่อกี้ได้ดีมากเลยนะเออเนี่ยครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้ชื่นชมน้องเขาทำดีด้วยนะครับ อืม